วันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำทรัพย์สินของพันธาเอกอำนาจ
มาคืนให้กับญาติของพันธาเอกอำนาจนะครับ
คือครอบครัวบอกว่าพันธาเอกอำนาจเนี่ย
ท่านมีกระเป๋าอยู่ แล้วท่านก็รัดติดร่างกายไว้ตลอดเวลา ค่ะ
แล้วเหมือนท่านมีสติมากช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
ท่านก็ใส่ของทุกอย่างของท่านเอาไว้ในกระเป๋านั้น
คือในมุมหนึ่งท่านอาจจะรู้สึกว่า
เผื่อมีอะไรขึ้นมาจะได้จำได้ว่าท่านคือคนไหนอย่างไร
หรือไม่อย่างไรนะเพียงแต่ว่าพอได้กระเป๋ามาเนี่ย

โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ติดกระเป๋าที่เป็นรูปถ่าย
คู่กับภรรยาแล้วก็ลูกชายนะครับ
พร้อมกับในรูปถ่ายเนี่ยที่ถ่ายกับภรรยานะ
มีข้อความบอกว่ารักเราไม่เก่าเลย
นี่เป็นทรัพย์สิน จากในกระเป๋าที่ติดตัวอยู่กับ
พันธาเอกอำนาจพิมพี นายทหารเรือหลวงสุ

ภาพที่ถ่ายคู่กับภรรยาแล้วก็ภาพที่มี
ภรรยาแล้วก็ลูกตอนยังเล็กนะฮะลูกนี่นะฮะคือ

พันจ่าเอกอำนาจพิมพีท่านเป็นหนึ่งในทหาร
เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ

ในร่างของท่านก็คือเครื่องแบบฝึกที่สวมใส่อยู่หนึ่งชุด
กระเป๋าคาดเอวสีดำหนึ่งใบซึ่งภายในมีของส่วนตัวหลายอย่างนะครับ
ทั้งกระเป๋าสตางค์บัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการ
รูปถ่ายของพันธาเอกอำนาจบัตรประกันชีวิตโทรศัพท์มือถือมีดพับ
นาฬิกาหนึ่งเรือนแหวนรุ่นสร้อยทองคำแล้วก็เหรียญเสด็จเตีย
มีรูปของคุณแม่ของพันธาเอกอำนาจด้วย สิ่งที่สะเทือนใจที่สุด
ทำให้ภรรยาแล้วก็ลูกๆถึงกับร้องไห้ ก็คือการได้เห็นรูปครอบครัวที่มีอยู่สองใบนะครับ
ที่พันธาเอกอำนาจพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ
รูปใบแรกเนี่ยเป็นภาพถ่ายกับภรรยา แล้วก็มีข้อความใต้รูปเขียนว่ารักเราไม่เก่าเลย
ส่วนรูปอีกหนึ่งใบเป็นรูปถ่ายกับภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนนะครับตอนที่ลูกยังเล็กอยู่นะครับ
จากการตรวจสอบดูพบว่าข้าวของส่วนตัวของพันธาเอกอำนาจอยู่ แทบจะครบทั้งหมดนะครับ
แสดงว่าพันธาเอกอำนาจมีสติดีมากในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
นำสิ่งของทุกอย่างใส่กระเป๋าสีดำแล้วก็รัดเอวเอาไว้
นอกจากนี้นะครับ หลังจากที่เกิดเหตุ เรือที่ มีน้ำเข้าเรือเนี่ยฮะ
แล้วจะต้องสละเรือพันธาเอกอำนาจ ได้ส่งแชทข้อความสุดท้าย เป็นรูปถ่ายภาพนี้
พร้อมกับข้อความบอกว่าป๊ารักแม่และลูกนะ
ป๊าจะกลับไปหา นี่นะฮะ
แล้วก็มีข้อความด้านล่างนะครับ บอกว่าจะจมละ

ด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นในช่วงเวลานั้นที่ว่าโหคือคือเรือจะจมแล้วฮะ
การรอคอยสองวัน มีความหวัง หวังว่าเขาจะกลับมา
แม่กับลูกมากเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาเขาเขาฝากข้อความไว้
แต่เขาไม่กลับมา หาแม่กับลูกเลย
แต่เราก็ภาคภูมิใจว่าเขาเป็นชายชาติทหาร
เขาทำดีที่สุดแล้ว ในชีวิตชาติทหารของเขา
ภรรยาของจ่าเอกอำนาจบอกว่าจากนี้ไปจะดูแลลูกทั้งสองคนให้เป็นอย่างดี
แล้วก็ขอขอบคุณทางกองทัพเรือที่ออกมารับผิดชอบและแสดงความช่วยเหลือทุกอย่าง

คุณผู้ชมคะส่วนลูกชายของพันธาเอกอำนาจค่ะ
คุณภาสกรพิมพีได้โพสต์เฟซบุ๊กและระบุว่ากลับบ้านเรานะพ่อ
พ่อคือสุดยอดคุณพ่อภูมิใจในตัวพ่อมาก
เหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยผมจะจำไม่ลืม
คิดถึงคนบนฟ้าภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ
พร้อมกับภาพที่ครอบครัวจุดทูปเชิญดวงวิญญาณริมทะเล
ภาพที่ตัวเองเซลฟี่กันกับครอบครัว
ภาพโลงศพที่ถูกคลุมด้วยธงชาติไทย
ญาติก็ได้จับมือกันไว้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะลูกชายโพสต์รูปพันธาเอกอำนาจที่ใส่เครื่องแบบเต็มยศ
ถ่ายภาพคู่กับทะเลเป็นครั้งสุดท้าย

และแจ้งกำหนดการการประกอบพิธีทางศาสนาที่กองทัพเรือสัตหีบ
และมีภาพถ่ายที่ลูกชายใส่เครื่องแบบทหาร
ถ่ายภาพคู่กับคุณพ่อด้วยค่ะ
แล้วก็มีข้อความระบุว่าภาพนี้นะคะคุณผู้ชม
ข้อความก็คือช่วยคนอื่นจนวินาทีสุดท้ายเลยนะพ่อ
สมเกียรติชายชาติทหารมากเอิร์ทภูมิใจในตัวพ่อ
ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกทหารเรือที่ชื่อว่าพันจ่าเอกอำนาจพิมพี

เอิร์ทจะดูแลแม่กับน้องเองรักพ่อเสมอนะครับ